ข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าความโศกเศร้ายังเกาะกลุ่มจิตใจคนรักพี่โรเบิร์ตสายควันกันทั้งประเทศคุณผู้ชม
โดยเฉพาะพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่พี่โรเบิร์ตสายควันไม่สบายนะคุณผู้ชม
จนถึงวันที่พี่โรเบิร์ตเนี่ยลาโลก พี่บอลเชิญยิ้มคือคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างไม่เคยห่างแม้วันเดียวเลยคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้นะคะพี่บอลเชิญยิ้มโพสต์ในเฟซบุ๊คด้วยความคิดถึงค่ะ
โพสต์เนี่ยบอกว่าไม่ว่าวันนี้วันไหนพี่จะอยู่ในใจผมตลอดไป
ผมจุดทูปบอกเจ้าที่แล้วเนอะพี่มานอนบ้านผมได้นะครับ
อีกข้อความหนึ่งคุณผู้ชมเขียนว่าปกติเนี่ยเป็นคนกลัวผีแต่ผมไม่กลัวพี่นะครับ
พออยู่เป็นพี่อยู่กับพี่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยจนพี่จากไป
อยากได้อะไรเพิ่มมาบอกผมนะรอรอรอคุณผู้ชม
คือทั้งคืนเนี่ยเหมือนพี่บอลไม่ได้นอนเลยแล้วก็โพสต์เยอะมากค่ะ
ส่วนโพสต์นี้นะคุณผู้ชมเป็นคลิปพิธีไหว้ครูค่ะ
พี่บอลเขียนเอาไว้ว่าพี่ขออยากไหว้ครูพวกเราก็จัดให้ทำทุกอย่างให้
เพื่อให้พี่แข็งแรงเราเคยสัญญาว่าจะไหว้ครูกันทุกวันที่หกสิงหาคม
ถ้าพี่สะดวกมาผมทำให้ทุกปีรอรอตื่นไหวมาหาผมนะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมโทรสอบถามพี่บอลนะคะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
คิดถึงพี่เบิร์ตจริงแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยพี่เบิร์ตก็ไม่ได้มาหาอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ
โดยเย็นนี้ค่ะพี่บอลและเพื่อนก็จะไปเป็นเจ้าภาพงานศพเช่นเคยค่ะ
ส่วนความเชื่อคือเมื่อวานนี้พี่บอลเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนพี่โรเบิร์ตเสียชีวิตเนี่ยมีลางสังหรณ์ค่ะ
พี่บอลเล่าให้ฟังว่านะคะ ดาราสาวอิมอิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยค่ะ โทรมาหานะคะ
บอกว่าพี่เบิร์ดมาหาเธอเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนแล้วมาบอกลา
พร้อมกับฝากเรื่องสำคัญไปถึงพี่บอลเชิญยิ้มและภรรยาด้วยค่ะ

เขามาลาหนูอะแล้วก็ฝากลาพี่บอลแล้วก็ฝากลาภรรยาเขาอะค่ะแล้วก็ หนูก็เลยพยายามดึงเขาว่าเฮ้ยพี่จำได้หรือเปล่าวันที่หนูให้พี่ถ่ายมิวสิกวิดีโอให้หนูอะ พี่อะไม่ยอมถ่ายให้คือ เขา ต้องไปอะเกิดเรื่องราวที่ บออืม ค่ะ กกับภรรยาเขาแล้วก็ตัวพี่บอลหนูขอไม่เล่าละกัน
ค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของลางสังหรณ์เนาะ

ก็ต้องบอกว่าเศร้าสุดแล้วอาลัยสุด
เพราะว่าคุณแบงค์เนี่ยสนิทกับพี่โรเบิร์ตมากแล้วก็นับถือพี่โรเบิร์ตเป็นพ่อของตัวเองเลยนะคะ
เพราะว่าตัวคุณแบงค์เองไม่มีพ่อก็เลยนับถือพี่โรเบิร์ตเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลย
แล้วจริงเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณแบงค์ตั้งใจว่าจะบวช
โรเบิร์ตเองก็อาสาจะเป็นพ่อให้จะตัดผมให้
แต่ติดช่วงโควิดค่ะก็เลยต้องเลื่อนงานบุญงานบวชของคุณแบงค์ออกไป
แล้วคุณแบงค์ก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมางานศพพ่อเบิร์ตก่อนงานบวชของตัวเองด้วยซ้ำค่ะ
แกก็ยังเดินเหินโอเคทุกอย่าง

คือความตั้งใจเดิมก่อนที่จะเกิดเรื่องโควิดขึ้นคือ
แกจะเป็นคนที่แบบอยากจะเป็นเหมือนเป็นพ่อของเราแทน
บอกก่อนว่าเกิดมาเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าพ่อแล้ว

แกก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนบวชเป็นปีหน้า
แต่ก็ซึ่งวัดนี้ด้วยครับ
ก็พอทีนี้ก็กลายเป็นว่าต้องมางานศพแกนะ
ก็เลยรู้สึกแบบผม ผมทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็คือคุณแจ๊คเชิญยิ้ม
น้องชายของคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ยก็บอกว่า
พี่โรเบิร์ตเป็นตลกอัจฉริยะนะคะเก่งรอบด้านเลย
ไม่คิดมาก่อนว่าพี่เบิร์ตจะจากไปไวขนาดนี้
ที่สำคัญค่ะพี่โรเบิร์ตเองก็ยังเสียชีวิตด้วยโรควรรณโรคปอด
ซึ่งเป็นโรคเดียวกับที่พี่แจ๊คป่วยด้วยนะคะ
เราไม่ทันตั้งตัวกันครับแล้วก็
ตอนแรกได้ข่าวที่อย่างที่ทุกคนรู้ว่า
พอเราไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วเป็นวรรณโรคปอด
ซึ่งเป็นโรคเดียวกับแจ๊คเนี่ยมันมันทำให้แจ๊คมั่นใจว่ายังไง
น้าเบิร์ตก็หายแต่พอวันที่แถลงข่าวเสร็จ
อีกไม่กี่วันก็อย่างที่เห็นข่าวกันครับก็รู้สึกใจหายมาก
ค่ะนะคะซึ่งงานศพก็จะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจเนี่ยในวันอาทิตย์ค่ะนะคะตอนห้าโมงเย็นนะคะพี่บอลแกโพสต์อยู่ว่า
เดี๋ยวจะมีโชว์จากเพื่อนตลกนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วจริงพี่โรเบิร์ตก็อยู่ในดวงใจของแฟนชาวไทยตลอดไปด้วยนะคะ